ได้นำเจ้าหน้าที่เข้าไปปิดประกาศ
ขีดเส้นตาย สิบเจ็ด รีสอร์ทบนภูทับเบิก

แล้วก็ย้ายออกก่อนวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้
ส่วนที่กำลังร่วมกับทหารและฝ่ายปกครอง
เข้าติดประกาศตามคำสั่งของคอสช.
เพื่อแก้ปัญหาการครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิก
โดยให้เจ้าของรีสอร์ทจำนวน สิบเก้า แห่ง
ที่ถูกสารพิพากษาสั่งให้ลื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ดำเนินการลื้อถอนแล้วก็ขนย้ายสิ่งของออก

ก่อนที่จะครบกำหนดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังครบกำหนดเจ้าหน้าที่จึงขีดเส้นตายเตรียมเข้ารื้อถอน

โดยได้เข้าไปติดประกาศเพื่อแจ้งเตือน
และบอกให้ทราบถึงกำหนดการที่เจ้าหน้าที่
สนที่กำลังพร้อมกับเครื่องจักรเข้ารื้อถอน
โดยให้ผู้ประกอบการเตรียมเก็บเข้าของ
ทรัพย์สินต่างออกให้เรียบร้อย
พร้อมถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน
หลังปิดประกาศจนครบทั้ง สิบเจ็ด แห่ง

โดยไม่มีเหตุการณ์ขัดขวางแต่อย่างใดครับ